เมื่อวานนี้เนี่ยลงมีดบ่ายสองใช่ไหมครับ
ตอนเย็นสักห้าโมงกว่าก็มีการตั้งโต๊ะแถลงเลย
เรียกว่าออกจากห้องชนะสูตรมาเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงเลย
ทีนี้ผลการชนสูตรย้ำนะครับว่าเป็นการบอกแบบเบื้องต้นนะฮะ
สอดคล้องกับการชนะสูตรรอบแรก
ของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แต่ก็ยังเหลือบางส่วนที่ต้องรอผลจากห้องแล็บด้วย
เมื่อวานนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เป็นผู้นำแถลงเลยนะครับพร้อมกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะอดีตผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่มาร่วมสังเกตการณ์พร้อมกับแพทย์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
และทีมแพทย์จากหลากหลายสถาบันอย่างที่บอกไป
ทั้งโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็มีทันตแพทย์จากจุฬามาด้วยนะครับ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษเนี่ยบอกว่าบางเรื่อง
ยังคงต้องใช้เวลาอยู่เพราะว่าต้องนำส่งตรวจในห้องแล็บ
แล้วก็รอให้แพทย์แต่ละท่านสรุปผลการดำเนินการ
กำหนดกรอบการทำงานไว้สองสัปดาห์ครับ
นับจากนี้ไปนะคุณผู้ชมสองสัปดาห์
จะได้คำตอบทั้งหมดอย่างชัดเจน

จะเป็นคนมาแจ้งให้ทราบครับ
ทีนี้สื่อมวลชนแล้วก็คนที่ติดตามไลฟ์เมื่อวาน

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่มาร่วมสังเกตการณ์ว่าท่านจะว่าอย่างไร
ท่านบอกว่าดูจากสภาพศพของคุณแตงโมแล้ว
ลูกตาทั้งสองข้างของคุณตังโมปกติครับเท่ากัน
ไม่มีข้างไหนบวมปูดข้างไหนปิดไม่มีครับเท่ากันเลย

แต่ภาพที่เห็นที่มันมีการเปลี่ยนแปลง

ครับและเมื่อดูภาพและการผ่าศพ

ฟันของคุณตังโมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนสงสัยกัน
ฟันอยู่ครบนะครับอาจจะมีเพียงที่ครอบฟันที่มันหายไป

แล้วกระโหลกล่ะกระโหลกศีรษะไม่มีแผลและไม่มีรอยช้ำครับ
ส่วนตาก็ไม่มีเลือดออกด้วยนะครับ
แผลที่ขาเนี่ย คุณหญิงบอกว่าจากการร่วมกันดูทำให้เห็นว่า
บาดแผลอันนี้สำคัญนะบาดแผลมีลักษณะเฉพาะ
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจคุยกับหมอเพื่อหาว่าไอ้แผลนี้มันเกิดจากอะไร
แต่มันไม่ใช่แผลใหญ่ มันไม่ใช่แผลใหญ่แบบที่ตอนแรกเราได้ยินรายงานมานะ
ส่วนกระเพาะปัสสาวะที่คนอยากรู้เอ๊ะมีปัสสาวะหลงเหลืออยู่หรือเปล่า

จะได้รู้ว่าคุณแตงโมเนี่ยปัสสาวะบนเรือจริงไหม

คุณหญิงบอกว่ายังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าศพเนี่ยเน่าครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณหญิงพรทิพย์ขอบคุณการชันสูตรครั้งแรกของสถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะฮะ
ที่ระบุว่าแผลเกิดจากการเกิดก่อนการเสียชีวิต
ซึ่งภาพถ่ายและการตรวจครั้งแรกคุณหมอบอกเองเลยทำไว้สมบูรณ์มาก
แต่มันจะมีอะไรนอกเหนือจากนั้นหรือไม่นั้นยังบอกไม่ได้ตอนนี้ครับ
และมันไปค้างอยู่ที่โรงพักก่อนจะไปถึงสถาบันนิติเวชและภาพที่หลุดมันเป็นภาพที่อยู่ในรถ

หมอได้ดูภาพของคุณหมอจากทุกคนด้วย
ได้ดูของสถาบันนิติเวช
และก็ได้ดูการผ่าศพซ้ำ
สรุปว่าฟันเนี่ยครบค่ะ
ไม่มีรอยช้ำไม่มีบาดแผลใด
หนังศีรษะกระโหลกศีรษะไม่แตกหนังศีรษะก็ไม่มีรอยช้ำ
แต่สมองเนี่ยเราต้องดูภาพของสถาบันนิติเวชซึ่งในครั้งนี้สถาบันนิติเวชได้ดำเนินการตรวจอย่างละเอียด
นะคะ ไม่มีใครบังคับให้พูดนะคะ เขาตรวจละเอียดและครบถ้วนนะคะ อย่างเยี่ยมเลยเพียง
แต่ว่าเขามีระเบียบ ที่ไม่ให้หมอ
เข้าไปฟังได้ที่ใครห่วงเรื่องถูกรัดคอบีบคอ จากภาพถ่ายครั้งแรกก็จะเห็นว่า ตาเนี่ยไม่มีจุดเลือดออกคือไม่มีลักษณะของการขาดอากาศซึ่งบาดแผลที่ขาเนี่ยเราคงทำอะไรใหม่ไม่ได้แต่ว่าการมา ร่วมกันดูในครั้งนี้
คุยกับคุณหมอ คณะกรรมการชุดนี้กับนิติเวชเพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นบาดแผลที่ สวยหมายความว่ามีความมี
ประเด็นที่มีคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ
กระดูกร่างกายกับบาดแผล
ก็ได้ดูทั้งหมดแล้วนะครับก็

ก็ได้เปิดดูในรอยบาดแผลที่มีอยู่ว่า
มีร่องรอยการแตกหักหรือบิดหรือไม่

ยังไม่มีร่องรอยของการแตกหักหรือ
การบิ่นของกระดูกแต่อย่างใดนะครับ
เท่าที่ฟังทั้งเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็คุณหญิงหมอเนี่ย
ดูไม่มีอะไรที่แตกต่างจากการชนสูตรรอบแรก

จะมีก็คือเรื่องรอยแผลนี่แหละที่คุณหญิงหมอบอกว่า
รอยแผลมันมีความเป็นแผลที่สวย
แผลที่สวยแล้วก็น่าจะระบุได้ว่ามันมาจากอะไร
โดนอะไรมาเดี๋ยวต้องไปดูกันต่อนะฮะ
นอกจากคุณหญิงหมอแล้วเนี่ยยังมีคุณเต๊ะสัตวรรษครับ

ที่มาร่วมสังเกตการชนะสูตรครั้งนี้ด้วย
คุณเต๊บอกว่าแม้การชนสูตรมันจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดหรอก
แต่ข้อมูลที่ได้ครั้งนี้ถือเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
ยืนยันว่าตนเองเนี่ยได้เห็นสภาพจริงเลย
ตาของคุณตังโมยังปิดได้ดี
รอยไหม้ที่หน้าอกก็มีการนำชิ้นเนื้อส่งตรวจแล้วเช่นกัน
สิ่งสำคัญก็คือ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว

คนที่จะรู้เรื่องดีที่สุดก็คือห้าคนบนเรือนั่นแหละฮะ